เชฟหน้าใหม่แห่งวงการอาหารไทย
ที่มาพร้อมดีกรีนักแสดงและนายแบบ
มาถึงช่วงสุดท้ายของเชฟกระทะหล่อแล้วนะ ทุกคนร่าเริงดี

ดีนะได้กระชับนะแล้วก็ได้อาหารอร่อยด้วย

นั่นก็คือการปรุงรสแกงแซ่บของเรา

และส่วนผสมในการปรุงรสน้ำแกงส้มมีดังนี้

เปิดฝาเลยครับอย่าง แรกครับ เปิด
เชฟใส่หมดเลยเหรอเชฟ

ย

ใส่น้ำมะขามเปียกที่จะทำให้แกงนี้เป็นแกงส้มสมศักดิ์ศรีมีรสเปรี้ยวนะ

เปรี้ยวของมะขามเปียกค่ะคุณพี่ อภิษคะ

เดี๋ยว

คนจนละลายเสร็จแล้วก็จะชิมปรุงรสกันแล้วนะคะ

แล้วเชฟจะได้เป็นคนบอกว่าเออมันอร่อยไม่อร่อย
เพราะว่าถ้าเชฟทำเองเดี๋ยวเชฟก็ให้คะแนนตัวเอง
แม่ต้องเหลือให้หนูด้วยนะคะมะขามเปียก

แม่ได้แล้วเหรอดีใจกับแม่จัง เดี๋ยวนะคะเราจะทำการต้มให้มันเดือด
เข้มข้นแล้วเราใส่ผักเลยนะคะ เราใส่ผักลงไปเลย ปึ้ม ใส่ผักกระเฉด ใช่ฮะ หมดเลย ครับ ใส่ผักนะ ใส่ผัก อ่า
ระหว่างที่เรารอให้เขาผักนี่เอาแค่พอสลดเนอะ
ใช่ฮะ แล้วก็ใส่พวกปลาครับ ใส่นี่ดีกว่า ใส่ปลานี่ใส่เลยไหมคะ
ใช่ฮะใส่เลยฮะ ใส่เลย อะเป็นอะไรล่ะลูก

ใส่ลงไปแล้วนะคะ แม่ไม่เล่นด้วยเลยอะ ปลาทอด
ถ้าเกิดถ้าเราชอบเราก็ใส่เยอะ
ก็ได้ฮะ อ่าตามเรานะใส่ไป
จะเอากี่ชิ้นละ ไม่รู้ว่าแม่ ตายแล้ว ไม่บอก แม่เหลือให้แค่ไหนก็เท่านั้น
แม่ อันนั้นมันเกินน่ะของเราดีตั้งสองคนนะแม่
นี่แม่มีเชฟแล้วเชฟเขาล่ำมากเลยแม่ก็ต้องเลี้ยงดูเขาอย่างดีนะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวใส่ชาม
เมนูนะคะแกงส้มปลาช่อนทอดของพวกเราก็เสร็จเรียบร้อย
ทั้งสองฝ่ายแล้วนะคะเชฟค่ะนี่เป็นช่วงเวลาของเชฟแล้วนะ
ใช่แล้วครับ ใช่ครับ เชฟจะต้องชิมนะคะ อ๋อโอเคเลย เดี๋ยวเขาเรียกว่าผักกระเฉดจะเหนียว
ซึ่งในความเหนียวนั้นมีมากพอแล้วในตัวของคุณแม่นะคะ
เอาละ มาดูกันค่ะ ใช่เราก็จะต้อง ของแม่เริ่มข้นแล้วนะคะ นัวมาก
ให้เขา งวดไฟหน่อย อันนี้เก็บอุ้ย
ปลาเรามีสองชิ้นเองค่ะ แม่ โดนขโมยไปหมดแล้ว
นี่ของคุณแม่มีห้าชิ้น แล้วมีในนี้อีกครึ่งตัวครึ่งชิ้นให้เขาเอาไป เอาไหม ครึ่ง เอาไหม
มีสามชิ้นน่ะ เนี่ยปลา

ถึงเวลาที่เชฟจะต้องชิมแล้วก็ให้คะแนนพวกเราแล้วล่ะค่ะคุณแม่ก็มีอุปกรณ์ให้เชฟนะคะช้อนนี้สำหรับฝั่งนู้นใช่

ให้เชฟฟังสิคะว่าเรามีคะแนนของส่วนไหนกันบ้าง
คะแนนนะคะมีอยู่สองส่วนค่ะเชฟ
คือหนึ่งนะคะเป็นความสวยงามไม่ใช่หน้าตาของเรานะคะเป็นความสวยงามของอาหารค่ะ

แล้วก็มีเรื่องความรสชาติความอร่อยเต็มห้าเหมือนกัน
เริ่มต้นที่ความสวยงามก่อนของเรา
วยงามเชฟไม่ต้องมองหน้าแม่นะดูแต่หน้าค่ะ
ของเราสวยกว่าเนอะเชฟเห็นปะล่ะ
ของเราสินู่นนี่ผักยังขึ้นมาเกยอยู่ข้างบนเลยเชฟ

ดูหน้าก่อนค่ะเชฟค่ะดูหน้าก่อนนะคะ

ปริมาณน้ำมันยังไง ความเข้มข้น เข้มข้นครับ ครับ
นี่เต็มห้าให้สี่คะแนนครับ โอ้โห แล้วอันนี้ล่ะคะ อันนี้นะฮะ

ให้สี่เหมือนกันครับ

ดูความแซ่บดีกว่านี่รสชาติค่ะ

เป็นยังไงเชฟ อืมจานนี้ถือว่าโอ

คะ ให้ห้าคะแนน
ภูมิใจจังเลย อะ อะ เชฟ ชิมของเรา เนี่ยอืม

เหรอสุดยอดอะ เป็นไงให้เท่าไหร่คะเชฟ ให้ห้าคะแนนเหมือนกันครับ

และแกงส้มปลา

คุณแม่บ้านค่ะ

ประจันบานค่ะ ขอบคุณนะคะเชฟ ใช่ขอบคุณค่ะ
ใครนะคะอยากดูย้อนหลังนะคะได้ที่ไทยรัฐทีวีค่ะ

วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อุ๊ยตายแล้ว